ส่วนอีกหนึ่งเพื่อนซีดีเด่นที่แหมถ้ามีรางวัลต้องยกให้เธอแล้ว
นั่นก็คือคุณแม่สุดแซ่บแม่นิงปณิตานะคะ
ไม่ว่าเพื่อนจะมีปัญหาเรื่องอะไรเจ็บป่วยโซแซดรักคุดอกหักอะไรใด
ด้านแม่นิงปณิตาก็ออกมาอัปเดตอาการของเพื่อนซี
ส่วนผลข้างเคียงจากอาการป่วยที่หลายคนกลัวว่า
กระทบกระเทือนกับลูกคนที่สองในคันหรือเปล่านั้น
หนิงก็ออกตัวเลยว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ
เสียงแบบคุยแล้วแหบๆไงก็ยังแบบไม่ชินอะเพราะเวลาคุยกันแล้วมันต้องแบบมันต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยน่าเป็นห่วงไม่ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ สำหรับแฟนๆก็สบายใจกันได้นะคะ

ใครที่เป็นห่วงว่าโอ้คุณแม่เป้ยป่วยเนี่ย

ที่กำลังจะมีน้องอีกหนึ่งคนให้กับน้องโปรดแล้วนะคะ
สบายใจหายห่วงได้ก็แค่ไม่สบายเฉยเดี๋ยวก็
ในอินสตราแกรมล่าสุดคุณเป้ยเหมือนกำลังจะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ
เห็นว่าจะไปสัมผัสอากาศหนาวกันเดี๋ยวคงได้ดูรูปภาพสวยกันด้วย
หายไวนะคะคุณแม่นะสู้ค่ะ
คุณหนิงนี่ต้องเปลี่ยนชื่อแล้วชื่อจะเรียกเป็นไม่ได้เป็นเรียกเป็นคุณหนิงแล้วนะจะเรียกเป็นซีรานิง
ซิรานิง ปรึกษาทุกเรื่องแม้กระทั่งเรื่องเจ็บป่วย ไม่ใช่ซิรานีปรึกษาได้เป็นคนรักเพื่อนจริงๆนะคะคุณหนิง